หลังจากจบเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติญี่ปุ่นไปนะคะ
ไซต์กีฬาต่างชาติค่ะก็ให้คะแนนทีมชาติไทย
ซึ่งนักเตะที่ได้คะแนนมากที่สุดของไทยก็คือทริสตองโดค่ะ
พร้อมกับคำชมเรื่องฟอร์มการเล่นโดยรวมที่ค่อนข้างดี
ให้โอกาสวัฒนาพลายนุ่มลงเล่นทีมชาติครั้งแรก
พร้อมกับดันธนบูลเกษารัฐมาเล่นเป็นกลางรับ
แต่สกอร์ที่ห่างนะคะเกิดจากความเฉียบคมของญี่ปุ่นมากกว่าค่ะ
ส่วนนักเตะไทยที่ได้คะแนนมากที่สุดก็คือทริสตองโดนะคะ
ได้ไปแปดคะแนนค่ะจากประสิทธิภาพในการทำเกมทางด้านขวา
แล้วก็สร้างโอกาสโจมตีให้ทีมได้หลายครั้ง
รวมถึงสามารถประกบเคสเกะฮอนดะได้ดีด้วยค่ะ
ส่วนนักเตะไทยที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะคะก็คือพิรพัฒน์นชยา
ได้ไปสี่คะแนนจากจังหวะเปิดบอลที่น่าผิดหวัง
และก็ไม่สามารถหยุดยูยาคุโบที่สร้างปัญหาตลอดทั้งเกม
แล้วก็มีส่วนในการเสียประตูที่สามด้วยค่ะ